เห็นรถกระบะคันหนึ่งคงแต่งสวย
ก็อยากจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้
ก็มัวแต่ขี่อย่างนี้แล้วถ่ายอยู่อย่างนี้

ในเมื่อไม่มองทางก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ

แต่จริงมันมีกล้องวงจรปิดจากหน้าร้านค้าร้านหนึ่งด้วยนะคะ

มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว โอ้

รถตีรังกาเลยแล้วคนคือหน้าขมัมเลยอะ

ดีนะคะดิฉันว่าเขาเคราะห์ดีอย่างหนึ่งที่
ไม่ได้ไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้า

ตัวเองเนี่ยคือมีลักษณะว่าไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ

อะคลิปนี้เป็นเพจเฮียขับรถนะคะ

ส่วนนี้ค่ะคือคนเจ็บยังยิ้มร่าได้แบบนี้
กำลังสวยเนี่ยค่ะเขาโพสต์คลิปหลายคนบอกโอ้พี่ทำไมพี่ไม่ระวังทางเลย
อันนี้ชาวเน็ตบอกนะ บางคนบอกสงสารเลยมอเตอร์
ไซค์เป็นอะไรไหม โถเดี๋ยวคุณต้องสงสารคนด้วยสิครับแหมถามแต่มอเตอร์ไซค์เลยนะ
ใช่แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาก็บอกแบบนี้ว่า
ถ้าเราดูกันแบบนี้คนขี่ไม่เป็นอะไรมันก็ดูขำ
แต่ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดไปชนคนอื่น
แล้วเขาเกิดพิการหรือเขาตายไปหรือคนขี่เป็นอะไร

ครับผมความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ